สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้เจอเชอรี่ทั้งเช้าจนถึงเที่ยงเลยนะคะ
รับหน้าที่แทนคุณใบตองเช่นเคยค่ะเที่ยงนี้มาด้วยสีส้มสดใสนะคะ
เขาบอกว่าใส่สีส้มแล้วจะเจริญอาหารกินมื้อกลางวันไปด้วย
แล้วก็ดูหน้าเชอรี่ไปด้วยฟังข่าวไทยรัฐทีวีไปด้วยนะคะ
เอาละค่ะข่าวแรกต้องบอกเลยนะคะว่าขอเมาส์ก่อนละกัน
ถ้าเกิดว่าจะทำเรื่องราวพีเรียสหรือว่าละครย้อนยุคต่าง
ระวังเอาไว้ให้ดีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำได้ไม่ดี
เท่าเรื่องเก่าที่ทำมาจะโดนสับเละเหมือนเรื่องนี้
แต่ต้องบอกเลยว่าไม่ได้โดนทั้งเรื่องเพราะว่าสาวหยาดทิพย์ราชปาด

นี่แหละค่ะชมหน้าของสาวสวยประจำเรื่องนี้นะคะ
หยาดทิพย์ราชปานตอนนี้ใครไปไหนต่อไหน
ไม่เรียกหยาดทิพย์กันแล้วนะคะเพราะว่าเรียกว่านางสาลีค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นชื่อในตัวละครในที่เธอเล่นไว้นะคะ
ติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยค่ะแล้วก็น่าจะเป็นนักแสดงคนเดียวของเรื่องนะคะ
ที่ไม่ถูกวิจารณ์เรื่องบทบาทการแสดง
แต่สำหรับสาวหยาดแล้วนะเธอบอกว่าลงเรือลำเดียวกันแล้ว
นักแสดงคนไหนถูกวิจารณ์เธอเองก็รู้สึกไม่ดี
แล้วก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันเพราะว่าทุกคนก็ได้เต็มที่กับการแสดงเรื่องนี้เป็นอย่างมากแล้วรวมไปถึงเธอเองค่ะเข้าใจดีว่าละครรีเมคต้องถูกเปรียบเทียบเป็นธรรมดา
แต่ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะช่วยเปิดใจหน่อยละกัน เพราะว่าเวอร์ชั่นปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงจากของเก่าทำให้มีอะไรที่น่าติดตามมากขึ้นอีกเยอะค่ะ อยากจะรู้สึกว่ามันเป็นละครรีเมค มันก็ต้องมีการเปรียบเทียบ แล้วก็ต้องมี มีคำติชมแหละค่ะ เพราะว่าเนื้อหา
ของนางธาตุปีณปัจจุบันก็ไม่ได้เหมือนของเก่า
สำหรับหยาดนะคะหยาดรู้สึกว่ากระแสค่อนข้างดีมากด้วยซ้ำ
คนก็จะแบบเหมือนชอบที่อัดไลน์อะค่ะ
ไม่ได้อยากให้มองว่ารอดคนเดียวเพราะว่าจริงเราทำงานเป็นทีมเนาะ
แล้วก็เหมือนพอถึงตัวอยากจะไม่ได้ถูกวิจารณ์
แต่ว่าพอละครโดนวิจารณ์ มากๆเข้าโดนแรงๆอะแอฟก็เสียใจไปด้วยเหมือนกัน
รู้สึกไม่ดีเหมือนกันที่เราก็เหนื่อยกันมากเลยพี่
เหนื่อยเก้าเดือนที่ผ่านมาอะไรอย่างนี้ค่ะตบตีกันทั้งวัน
กลางแดดเป็นลมก็เป็นกันแบบเราเหนื่อยกันมากอะค่ะ
พี่ปิ่นออกมาบอกว่าถ้าถ้าไม่ชอบไม่ต้องดูไม่ต้องฝืนอะไรเงี้ยมัน
หลายคนก็เลยมองว่าแบบเหมือนไม่ง้อคนดูอะไร
ถ้าไม่ชอบมากๆ คือ เปลี่ยนก็ได้ให้โอกาสเปลี่ยนไป หรือไม่ดูก็ได้อะไรเงี้ย
คิดว่าน่าจะเป็นพี่ปิ่นน่าจะพูดแนวนั้นมากกว่า
พี่ปิ่นก็ยังบอกตลอดเลยว่าอยากให้ทุกคนได้ดู
เพราะว่าละครเรื่องนี้แบบยังมีอะไรสนุกแบบรออยู่อีกเยอะมาก
ก็ต้องให้กำลังใจกับนักแสดงหลายต่อหลายคนนะคะเขาใช้ระยะเวลาในการถ่ายทำเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควร
แต่อย่างที่สาวหยาดพูดไปแหละถ้าไม่ชอบก็อนุญาตให้เปลี่ยนไม่ต้องดูกันก็ได้
นักแสดงจะเสียกำลังใจนั่นเองนะคะ